คุณผู้ชมค่ะนี่ขากระเพกมาเลยค่ะ
แกหกสิบสองปีแล้วนะปรากฏว่าประสบปฏิเหตุค่ะ
ตอนนี้เอ็นเท้าทางด้านขวาเนี่ยฉีกเลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งอาจุ๋มก็ต้องงดเลื้อยเป็นงูในละครเรื่องใหม่ล่าสุดเรื่องอสรพิษเลยล่ะค่ะ
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะแล้วลูกชายเจสซี่เนี่ยเป็นห่วงขนาดไหน

เป็นห่วงมากค่ะเป็นห่วง
ก็เขาอยู่ที่ไหนเขาก็อยากให้แม่ไปอยู่ตรงนั้น
ก็คือลากแม่ไปเชียงใหม่ด้วยทั้งถือไม้เท้าอย่างนี้ค่ะ
หกล้มในกองถ่ายอสรพิษนะคะ
ก่อนจะถึงกองถ่ายนิดเดียวห้องน้ำก็เต็ม
ก็เลยวิ่งเข้าห้องน้ำคนพิการอีก
เหมือนเป็นลางยังไงไม่รู้ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหสโลโมชั่นเลย
ก็ยังโชคดีนะที่มันเป็นความลื่น
เอ็นเนี่ยมันต้องไม่ให้ขยับข้อเท้าเลย
ก็ใส่เฝือกอ่อนอยู่นะคะแล้วก็นั่งวิวแชร์อยู่อาทิตย์
ก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะล่าสุดน้องออมสุชา
ก็ตกบันไดเหมือนกันสิบขั้นคุณผู้ชมโอ้ต้องระวังเนาะ ใช่ค่ะ